เฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้ดีกว่าต้องอุทานคำนี้เพราะอะไร
ตอนแรกที่คุยกันโอ้โหภาพสวยเหลือเกิน
ไปมาจัดงานจริงฮะมันไม่เหมือนนะฮะ

สิ่งที่จ้างกับสิ่ง สิ่งที่จ้างกับสิ่งที่ได้
โอ้โหซ้ายมือคือเพื่อการโฆษณา

เจ้าสาวก็เลยเอาเรื่องนี้มาโพสต์ไว้
ในการจัดงานแต่งงานแต่เป็นแสนดูดอกไม้สิดูต้นไม้สิ
ตอนแรกก็คุยเจียวไร้เจียวขื่อตลอดเวลาแต่พอมัดจำไปครึ่งหนึ่งเท่านั้นเอง
เอ้าเรียกก็ไม่มาโทรก็ไม่ติดถามก็ไม่ตอบ
แล้วตอนจัดงานเนี่ยกว่าจะมาเนี่ยงานก็จะเริ่มวันพรุ่งนี้แล้ว
ทุ่มยังไม่มาเลยพอเป็นแบบนี้เนี่ยก็เลยเอาเรื่องนี้มา
มาพูดมาโพสต์ไว้นะฮะเจอข้ออ้างสารพัดมาช้าด้วย
พอเขาอ้างสารพัดแล้วไม่พอของก็ช้ำหนองฮะ
เขาจัดงานแต่งงานได้ครั้งเดียวก็เลยเอาเรื่องราวเรื่องนี้
มาโพสต์ไว้ในโลกโซเชียลมีเดีย
คนที่จัดงานคุณสามารถจัดงานได้เป็นร้อยเป็นพันงาน
แต่คนที่แต่งงานเขาแต่งครั้งเดียวไง
ควรจะทุ่มทุกงาน เพราะว่าเจ้าภาพเนี่ยเขาแต่งครั้งเดียว ใช่
พลังกายพลังกายพลังใจ
คุณต้องทุ่มเทให้กับเขาเขาเลือกคุณแล้วเขาไว้ใจคุณแล้ว
คุณมาทำแบบนี้นี่ไงถึงว่าซื่อกินไม่หมดคดกินไม่นาน
ถ้าเกิดออกข่าวไปแบบนี้นะรับรองเดี๋ยวนี้ชาวเน็ตก็ไปเปิดวาบเก่ง
เปิดวาร์ฟเก่งใช่ไหมคะเดี๋ยวนี้โอ้โหรู้แล้วตอนนี้รู้แล้ว
แจ้งความตามกฎหมายด้วย ผิดเต็มๆเลยนะคะ
ไม่รู้ว่าโดนข้อหาช่อกงหรือเปล่าด้วย นะคะ หรือไม่ด้วยนะ